ส่วนเมื่อคืนวอเล็กบอลหญิงเดินทางไปแข่งขันที่โปแลนด
ยังไม่ตัดตัวนะครับจะตัดหนึ่งคนเหลือสิบสี่นะครับ
ก็จะดูความสมบูรณ์ของทุกคนก่อนไปตัดตัววันสุดท้ายก่อนแข่ง
ก็มีชื่อของนุสราต้อมคำซึ่งตอนแรกเนี่ยเป็นสตาฟในชุดชิงแชมป์เอเชียนะครับ
สุดท้ายนี่ก็จะเป็นทั้งสตาฟแล้วก็เป็นผู้เล่นด้วยนะครับ
ต้องคาดการณ์อีกทีว่าจะอยู่ในชุดสุดท้ายหรือเปล่านะครับ
ที่อาจจะมีการตัดตัวอีกทีหนึ่งนะครับ
ห้าคนนะครับตอนนี้เราก็คงยังยังไม่ได้จับตัวนะครับ
เราก็ดูความสมบูรณ์ของทุกคนก่อนนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เราก็คงต้องไปตัดตัววันสุดท้ายนะครับก่อนแข่งในการยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าอย่าง
มุมมองเนี่ยอนุสรามาเนี่ยก็ได้อีกมุมมองหนึ่ง
ในเรื่องของการเล่นนักกีฬาได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์
อัชราพรคงยศก็บอกนะครับว่ามีเท่าไหร่ต้องใส่หมดในครั้งนี้
จะมาลุ้นรอบหน้ารอเก็บคะแนนไม่ได้นะครับ
เมื่อโอกาสมาถึงแล้วแล้วก็ยอมรับว่า
ลิมปิกทุกครั้งนักกีฬากดดันแต่ก็บอกกันทุกคนว่าต้องเล่นอย่างสนุก
แล้วมีความสุขมาตรงจุดนั้นก่อนนะครับเมื่อทำได้ดีแล้วก็เดี๋ยว
ผลการแข่งขันมันก็จะตามมาเอง คือแบบมีเท่าไหร่เราต้องใส่ใส่ใส่ใส่ใส่
อย่างเดียวเพราะว่าเราจะมารอลุ้นรอบหน้ารอเก็บคะแนนไม่ได้แล้ว
ในเมื่อตอนนี้เรามีโอกาสก็ใส่อย่างเดียวค่ะค่ะทุกๆครั้งที่มีการคัดโอลิมปิกนะคะ
เราจะไปด้วยความกดดันอยู่แล้วค่ะปีนี้มันเป็นปีที่เราแบบเรียนรู้กับ
เรียนรู้กับความกดดันมาพอสมควรแล้วค่ะเราก็เลยคุยกันว่าแบบ
เราก็จะพยายามเล่นอย่างให้ดีแต่ว่าเล่นอย่างมีความสุข
เราจะเล่นด้วยความกดดันแต่แบบ โปรแกรมนะครับการแข่งขันเริ่ม สิบหก กันยายนนะครับ
เจอกับเยอรมนีสิบเจ็ดกันยายนเจอกับสหรัฐอเมริกานะครับ
สิบเก้า กันยายนเจอกับอิตาลี ยี่สิบ กันยายนนะครับ
เจอกับโปแลนด์ ยี่สิบสอง นะครับเจอกับสโลเวเนีย
ยี่สิบสาม เจอเกาหลีใต้และ ยี่สิบสี่ เจอกับโคลัมเบียนะครับ
เวลาการแข่งขันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นทุ่มครึ่งนะครับมีสี่ทุ่มครึ่ง
นัดเดียวตอนที่เราเจอกับโปแลนด์นะครับ